ฆ่าปาดคอและเอามีดแทงอก
โชเฟอร์รถตู้ที่จังหวัดเชียงใหม่

เหตุน่าจะเกิดจากการแย่งที่จอดรถกัน

ตำรวจภูทรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
พบศพของนายสุภกรยาวิชัยอายุ สี่สิบหก ปี
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถตู้โตโยต้า
คอมพิวเตอร์สีขาวทะเบียน สามศูนย์สามแปดสามศูนย์ เชียงใหม่ของเขาเอง
สภาพศพถูกแทงเข้าที่หน้าอกสามแผล
แล้วก็ถูกปาดคออีกหนึ่งแผล
โดยพบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้ศพ
พร้อมกับโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย

มีพยานเห็นนะครับว่าวิ่งหลบหนีไปทางวัดหนองป่าครั่ง

ก่อนเกิดเหตุได้เดินมาที่รถตู้

ระหว่างนั้นมีคนร้ายเป็นชายมาดักรออยู่

นายสุภกรล้มคว่ำและเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นทราบว่าคนร้ายรูปร่างทวมสูง
ราวประมาณ๑๗๐เซนติเมตร

บอกว่าผู้ตายกับคนร้ายน่าจะรู้จักกันมาก่อน
และคนร้ายได้โทรเรียกผู้ตาย
ให้ลงมายังจุดจอดรถของผู้ตายนี่แหละฮะ

จึงใช้มีดแทงผู้ตายและปาดคอซ้ำ
คาดว่าน่าจะเป็นการทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถ
กับคู่กรณีที่มีอาชีพขับรถตู้ด้วยกันนี่แหละฮะ
เพราะตรวจสอบในมือถือของผู้ตาย
พบบทสนทนาผ่านกลุ่มไลน์ทีมงานรถ
ที่มีปมทะเลาะแย่งที่จอดรถกันหลายต่อหลายครั้ง

ว่าคนร้ายได้เปลี่ยนชุดแต่งกายเป็นกางเกงขาสั้น
เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินและก็รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
หากใครพบเห็นชายต้องสงสัย
ขอให้โทรนะฮะแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่าแจ้งทางสถานีตำรวจภูธรแม่ปิง

ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ